คุณผู้ชมฮะมันมีข่าวด่วนออกมาว่า
นายเทวัลลิปตะพันลบนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีและหัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนาประกาศลาออก

เออนะฮะยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง
ซึ่งคุณเทวันก็เป็นน้องชายของคุณสุวัสดิลิปตะพันลบนะฮะ
เหตุผลกลใดอาจจะเป็นเรื่องของการที่จะเป็นเปิดทางให้ปรับคอรมอลหรือไม่นั้นนะฮะ

เพราะอาจารย์จะมาวิเคราะห์เรื่องของโฉมหน้าคอรมอใหม่
ว่าจะเป็นใครอย่างไรบ้าง
จะได้รับเสียงเชื่อมั่นหรือว่าเสียงยี้จากประชาชน
ติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ เชิญ ครับสวัสดีค่ะ สวัสดี ครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เรื่องของการเมืองยังวนอยู่กับโจทย์เก่าโจทย์เดิมที่ต่อเนื่องกันมา โจทย์เก่าโจทย์เดิมก็คือโจทย์ที่ว่า ท้ายที่สุดในการปรับ
โฉมหน้าของครม.เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ใครจะมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ซึ่งแนวทางที่มีสองแนวทาง
คือหนึ่งคนนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ

ที่มีชื่อแพร่มออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่านายกขอเลือกเอง

เป็นคนที่พักพลังประชารัฐ
เขาจะส่งมาเสียบแทน สามกุมารสี่กุมารที่ลาออกไปแล้วนั่นแหละ
ซึ่งโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่จะตัดสินใจว่า
นายกจะตัดสินใจยังไง
ที่จะเป็นผลดีของประเทศ
นายกมีทางเลือกยังไง

เจอปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตแน่นอน

คนมีความรู้ความสามารถ
มาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด
ฉะนั้นอันนี้คือโจทย์สำคัญ
แล้วที่ความสำคัญตามมานอกจากฝีไม้ลายมือแล้วเนี่ย ความเชื่อมั่น
สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

ผู้ที่อยู่ในวงการเศรษฐกิจ

โดยเฉพาะความเชื่อมั่นของ
ชาวต่างชาติชาวต่างชาติ
ถามว่าชาวต่างชาติมาเกี่ยวอะไรตรงไหน

อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้
เรากำลังเดินหน้าทำโครงการ

พิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี หัวเรือคนสำคัญคือรองนายกสมคิด

ได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุน

ที่สำคัญคือจีนกับญี่ปุ่น

เราเดินหน้าเดินเดินหน้าได้แน่

เป็นเม็ดเงินลงทุนที่ใหญ่แล้วก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจมาก
ฉะนั้นการลาออกของดรสมคิดเนี่ย ต้องถามว่าทำให้นักลงทุน
ต่างชาติเกิดอาการลังเลไหม
ลังเลหรือไม่ลังเลเขาดูตรงไหนเขาดูที่ว่าเอาละเมื่อดร.
สมคิดลาออกไปแล้วไม่เป็นไร แต่คนที่จะมาขับเคลื่อนแทนมา
เป็นรองนายกเศรษฐกิจมาเป็นรัฐมนตรีคลังเขาต้องดู ว่า ใคร มี
ความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหนจะมาทดแทนจะมาต่อเนื่อง

ถ้าเขามั่นใจเขาก็เดินหน้าลงทุนต่อ แต่ถ้าเขาเห็นโฉม
หน้าแล้ว เขาไม่มั่นใจเขาไม่เชื่อมั่น เขาไม่มีความเชื่อมั่น
เขาก็จะลังเลในการที่จะมาลงทุนต่อ แล้วดีไม่ดีถ้าเขาฐาน
ถอนการลงทุนย้ายฐานการผลิตยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ฉะนั้น ตัว
แปรก็คือว่าเขาต้องรอดูเรื่องนี้ อันนี้สำคัญ แล้วถ้าเขา
ไม่เชื่อมั่นเขาถอนการลงทุนเขาไม่มาลงทุนต่อ เศรษฐกิจบ้าน
เรา เดินหน้าอย่างที่เราคิดจะเป็นไม่ได้พังแง่แง่ พังแง่
แง ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า นายกตกลงมาถึง วันนี้นายกจะตัด
ที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจเอง สอง นายกยอมกับเหตุผลทางการ
เมือง ถ้ายอมทางเหตุผลทางการเมืองก็แปลว่าพรรคการ
เมืองพรรคพลังประชารัฐ ส่งชื่อใครเข้ามา ต้องเอาตามนั้นนี่
เป็นเหตุผลทางการเมือง นายกจะเลือกยังไง นายกนายกจะเลือก
แบบไหน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญผมถึงบอกว่าโจทย์เรื่องนี้
เป็นโจทย์สำคัญ ประเด็นเนี้ยไม่เฉพาะแต่สื่อ นักวิชาการ
นักบริหารนักเศรษฐกิจนักลงทุนเท่านั้นนะ โพลทุกสำนัก
ที่ไปถามชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านตอบมาเหมือนเหมือนกันหมด เขา
อยากเห็นคนที่มีความรู้ความชำนาญความสามารถเข้ามา
ความรู้ความสามารถ หรือมีความสามารถน้อยมือไม่ถึง และ
มีภาพลักษณ์ของเสือหิวซอมบี้อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาแล้ว
คนเขาจะหวั่นไหว และไม่มีความเชื่อมั่น อย่าลืมนะว่า
ปัจจัยสำคัญเนี่ย จนป่านนี้เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย
มันจะจบยังไง ถ้าไม่ติดเชื้อไปเลยจากนี้ไปจบ
ความบอบช้ำจากสถานการณ์โควิดคราวที่แล้ว มันก็ส่งผลในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าสมมุติว่า เกิดระบาดรอบสองขึ้นมา
แล้วรัฐบาลเอาไม่อยู่ แล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
ประเทศนี้เศรษฐกิจล่มสลายแน่นอน มีความจำเป็นอย่างยิ่ง
จะต้องเอาคนมาให้มีความรู้ความสามารถจริง
นี่เป็นประเด็นทางการเมืองที่สำคัญมากผมถึงบอกว่า
เรา จะต้องคอยจับดูว่านายก จะตัดสินใจยังไง
ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี นายกต้องเอาประเทศชาติเป็นหลัก
เจ้าต้องเอาเหตุผลนำประเทศชาติเป็นหลักมากกว่าเหตุผลทางการเมืองแล้ว
อย่าให้การปรับคอรมอ เป็นตัวเติมเชื้อไฟ
ให้คนมีความรู้สึกว่าเขาไม่ยอมทน
อย่าลืมนะตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีสถานการณ์ชุมนุมกันอยู่
เขายังไม่อ้างถึงเรื่องนี้ลองปรับคอรมอแล้วเอารูปร่างหน้าตาที่ประชาชนยี้
เขาไม่เห็นด้วย ผมว่าเรื่องนี้จะไปเติมเชื้อ
จะไปเติมเชื้อให้ประชาชนไม่เห็นด้วยมากยิ่งขึ้น
แล้วรัฐบาลก็จะเหนื่อยมากขึ้นนายกรัฐมนตรีก็จะเหนื่อยมากขึ้น
อย่าประมาทนะครับ เรื่องเหตุผลทางการเมืองเนี่ย
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาจากพรรคการเมืองต่าง
หรือจะมาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเขาเจอกันมาแล้วทั้งนั้น
ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เจอการผลักดันการถูกบีบจากเหตุผลทางการเมือง
เพราะมันเป็นของคู่กัน แต่ว่านายกที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว
ถ้าเขาเห็นว่า บีบมามากเขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมไม้ตายของนายกคือ ยุบสภา
ให้คนเหล่านั้นได้เห็นว่าขืนบีบกันมากๆยุบสภา
คืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนเลือกกันมาใหม่
ถ้าประชาชนเห็นด้วยกับนักการเมืองเหล่านั้นเอาเลือกเข้ามามาก
แต่ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยกับนักการเมืองเหล่านั้นเขาก็ไม่เลือกเข้ามา
นี่ไม้ตายของนายกไม้ตายของพรรคการเมืองเขาก็มี
ถ้านายกไม่ยอม เขาก็ เขาก็ไม่โหวต กฎหมายสำคัญสำคัญให้
รัฐบาลก็ไปไม่ได้ รัฐบาลแพ้การเลือกแพ้เลือกแพ้เสียงในสภา
ในกฎหมายสำคัญสำคัญรัฐบาลต้องลาออกอยู่ไม่ได้
ฉะนั้นไม้ตายของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันไม้ตายของพรรคการเมืองคือ
ถ้านายกไม่ยอมเขาไม่โหวตให้ นายกอยู่ไม่ได้
ไม้ตายของนายกคือถ้าตีรวนกันมากๆยุบสภา เจ๊งกันไปเริ่มต้นกันใหม่
ฉะนั้นในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันจะมีมันจะมีไม้ตายกันคนละอัน
ถึงเวลาเนี่ยนายกจะเอายังไงในอดีต มีนายกรัฐมนตรีที่เจอบีบอย่างเงี้ย
แต่ไม่ยอม ไม่ยอมสุดท้ายก็ประกาศยุบสภา เลือกตั้งกันใหม่
คราวนี้ก็มีเสียงเรียกร้องในทำนี้ทำนองนี้มาแล้วเหมือนกันว่า
ถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ย ยุบสภา เลือกตั้งกันใหม่
นี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศในตอนนี้
ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้การเมืองอีกที
ถึงบอกว่า วันนี้นายกเดินมาถึงจุด ทางสองแพร่ง
แพร่งหนึ่ง ปรับคอรมอเอาคนที่ประชาชนมั่นใจ เข้ามาเป็น ทีมเศรษฐกิจ
เอาคนสำคัญเข้ามาทำงาน ถึงแม้การเมืองเขาจะไม่พอใจไม่เป็นไร
หรือนายกยอม ยอมเหตุผลทางการเมือง
แล้วเอาคนที่ประชาชนไม่พอใจเข้ามาทำงาน
ในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังจะยุ่งยาก นายกมีทางเลือก
คอยดูว่านายกจะเลือกยังไงแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมในใจ
ก็ตัดสินใจได้ว่าเราควรจะเลือกยังไงในภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยการเมืองช่วงนี้น่าติดตามนะครับ
ก็รอการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ครั้งต่อไปได้นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วนะ
เพราะว่ามีกลุ่มผู้เคลื่อนไหวนะครับก็เป็นกลุ่มเยาวชนที่เคลื่อนไหว
เกี่ยวกับการเรียกร้องทางการเมืองด้วยนะครับ
เรื่องการยุบสภาเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลอะไรแบบนี้นะฮะ